นัทพงศ์สวัสดีค่ะ

คุณนัทพงศ์สรุปความของทั้งวันนี้ได้เลยค่ะ
ว่าตอนนี้ตำรวจคืบหน้าถึงไหนแล้วคะ

ทางท่านวิราชัยแล้วก็ทางท่านสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ยฮะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาได้ทำการติดตามการประชุมเนี่ย

แล้วก็ลากยาวตั้งแต่บ่ายยาวมาจนถึงเมื่อสักครู่นี้
ก็คือผลการประชุมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะพยายามบอกว่า
ผลการติดตามตัวเนี่ยมีความคืบหน้าไปมาก
แต่พอลงรายละเอียดลึกลงไปบอกว่าความคืบหน้าในในที่นี้
สามารถระบุได้ไหมว่าคนร้ายเป็นกลุ่มคนตามกระแสข่าวที่มีการมีการกล่าวอ้างมาตลอดทั้งคืน

เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่ายังไม่ได้ลงลึกจนถึงขั้นรูปภัณฑ์สันธาร
ระบุได้เพียงอย่างเดียวก็คือมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ยังฝากประชาสัมพันธ์ก็คือว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยติดตามดูข่าวนี้
แล้วก็ดูพฤติกรรมในในการเดินของคนร้ายในในที่เกิดเหตุจะมีลักษณะเหมือนเดินขากระเพกข้างหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าให้ประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแล
ช่วยกันส่องส่องดูหน่อยว่า คนไหนที่มีลักษณะการเดินคล้ายกับคนในวงจรปิดเนี่ยแหละ
น่าจะเป็นบุคคลที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
อันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ประชุมแล้วก็บอกมาเมื่อสักครู่ครับพี่ขวัญครับ อืม
คือลักษณะการเดินที่สังเกตเนี่ยคือมองว่า คือมันมันจะมีมันจะมีจังหวะสะดุดอยู่ได้นิดหน่อยใช่ไหมคะ

แต่อันนี้คือเป็นรายละเอียดเดียวที่ที่ออกมาเพิ่มเติมจากที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ

ส่วนเรื่องของกล้องวงจรปิดที่หลังจากเขาออกจากห้างไปแล้วเนี่ย
การไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามถนนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกยังคะว่าเส้นทางที่ใช้หลบหนีไปทางไหนทิศทางไปทางไหน
หรือไปแล้วจะไปสมทบกับใครไหมหรือตัวคนเดียวเลยไม่มีเปลี่ยนรถทิ้งรถคืออันนี้มีเพิ่มเติมไหมคะ
ข้อมูลเนี้ยครับเจ้าหน้าที่ยังคงปิดเป็นความลับ แต่ว่าในส่วนข้อมูลที่เปิดเผยมาก็ยังคงมีเพียงแค่ว่าหลังจากที่ออกจากหน้าห้างสรรพสินค้าครับ
เขาเลือกย้อนที่จะไปทางถนนบายพาสเพราะว่าถนนทางนู้นเป็นถนนค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็ไม่มีไฟทาง
จะไม่ค่อยมีกล้องวงจรปิดบริเวณต่างๆแล้วเขาบอกว่า กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนของถนนเส้นนี้ครับว่า
จะไปพบรถต้องสงสัย

ไปทางอำเภอท่าวุ้งของจังหวัดลบบุรีครับ
เจ้าหน้าที่เองยังยังไม่ได้ให้คำตอบ
ให้น้ำหนักว่ายังอยู่ในพื้นที่หรือว่าออกในพื้นที่นะครับ
แต่ว่าด้วยกระแสเนี่ยก็เหมือนกับมีทิศทางกระแสมาทั้งวันเลย
บอกว่าผู้ต้องหาอาจจะอยู่ในบริเวณของ อำเภอท่าวุ้งบ้างแหละ
พอมาช่วงบ่ายก็บอกว่าอาจจะมีการออกนอกพื้นที่
ไปที่บริเวณอำเภอบ้านหมอของจังหวัดสระบุรี
เพราะว่าจุดที่ เกิดเหตุตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะใกล้กับ

น่าจะเป็นเพียงสองพื้นที่นี้ที่น่าจะมีการเฝ้าระวัง
แล้วก็สังเกตการณ์เป็นพิเศษแต่จะจนถึงขนาดนี้นะครับ
ค่ะเรียนถามคุณนัทพงศ์แบบนี้ค่ะคือมันก็มีได้หลายแบบนะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจจะเลือกใช้วิธีการ
ในการให้ข่าวสารแบบไหนด้วยนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับคดีเนี่ย
เพียงแต่ก็ยังไม่อยากจะให้เหมือนกับคนร้ายรู้ว่าตำรวจทำงานไปถึงไหน
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าผมส่วนตัวเนี่ยเท่าที่สังเกต
แล้วก็เฝ้าเกาะติดอยู่ที่โรงพักมาตั้งแต่
ก็เห็นมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับอย่าง
อย่างที่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือหลังช่วงบ่ายสามเนี่ย
อยู่ดีก็มีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษแต่งกายแบบแน่นหนา
เตรียมความพร้อมเหมือนกับพร้อมที่จะลงพื้นที่ตลอดเวลา
หากมีการรายงานเบาะแสมาเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะมีข้อมูลอะไรบางอย่าง
แต่ว่ายังไม่อยากที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะเหมือนกับว่ากลัวที่จะ
เหมือนกลัวว่าผู้ต้องหาหรือผู้ก่อเหตุเนี่ยจะไหวตัวแล้วก็หลบหนีไปยังจุดอื่น

เข้าใจค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันรบกวนคุณนัทพงศ์แค่นี้